คุณผู้ชมพาไปดูข่าวนี้หน่อยดีกว่า
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเมืองพัทยาเขาบอกว่าตอนนั้นมันดึกมากแล้วค่ะ
เขาไปอยู่แถวหลุมแบบสุสานเก่าแล้วก็ได้ยินเสียง
เขาบอกมันเป็นเสียงร้องที่โหยหวนมาก
เดี๋ยวอรัชพรต้องทำเสียงน่ากลัวขนาดนั้นเลยใช่ไหม

เออก็มันได้ยินเสียงโหยหวนมาจากหลุมข้างสุสาน
คุณนึกถึงอะไรอะ เขาบอกว่ามันโหยหวนมาก
ที่เกิดเหตุคือสุสานเก่ามูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองพัทยา
มาสำรวจสายไฟที่ติดกับสุสาน
แล้วอยู่อยู่เสียงมาเลยค่ะเป็นเสียงร้องโหยหวนมาก
กลัวก็กลัวแต่อีกใจหนึ่งก็ตามไปดูอะ
มันเสียงอะไรให้มันรู้ไปเลยว่ามันคืออะไรกันแน่
ตามไปเรื่อยเรื่อยจนไปเจอหลุมหลุมนี้ค่ะ

แง้มแล้วก็พยายามส่องดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น
คุณผู้ชมดูพร้อมกัน เห็นไหม
ยัง ยังรอดูอยู่ มุมนี้ไม่เห็น
ไหนจะเห็นเนี่ย อะเฉลยเลยละกันไม่มาสักที

เสียงลูกหมาเป็นลูกหมานะคะตกอยู่ในหลุมเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยต้องรีบตามกู้ภัยมาเปิดแล้วก็ช่วยเอาหมาออกมา
เพราะไอ้หลุมพวกนี้มันเป็นหลุมเก็บศพ
แล้วน้องหมาไปอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าตกไปอีท่าไหนอะ
ในตอนช่วย ตัวเล็ก เนี่ย ตัวน้อยหนึ่ง
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบไปคลอดไว้ในนั้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย
แต่มันก็คงจะหิวอะนะคะร้องใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาก็เลยมาตรวจสอบนะคะ
คือเขามีการทำพิธีล้างป่าช้าไปเมื่อไม่นานมานี้
แล้วก็เอาศพรายญาติมาทำความสะอาดทำพิธีกรรมตามทางศาสนาด้วยไง
แล้วก็เนี่ยพอมาเจออุ๊ย อ้าวแต่ต้นเดือนเอาแต่ต้นเดือนเลยนะคะ
อ้าวคุณความหวังต้องมีทุกวันค่ะนี่แหละ
พอไปดูว่าเอ๊ะแล้วไอ้หลุมที่เจ้าหมาตัวนี้มันไปติดอยู่แล้วร้องโหยหวนจนคนเขาตกออกตกใจกันเนี่ย
มันหลุมอะไรเป็นหลุมฝังศพรายญาติหมายเลขหกสองเจ็ดกับหกสามหกค่ะ
พอกู้ภัยยกฝาปิดขึ้นก็เนี่ยค่ะเป็นลูกหมาเพศเมีย
เดือนเองสีน้ำตาลพร้อมเลยตอนนี้ก็ถูกนำไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ก็คงได้กินจนอิ่มอ้วนแล้วล่ะ
เห็นมีลูกหมาอยู่อีกตัวนึงมีหลายตัวมั้งแถวนั้น
ใช่ก็คงจะมีแบบหมาจรอยู่แถวนั้นแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันดันไปล่อง

คุณผู้ชมจดเลขทันนะคะจดเอาไว้ตั้งแต่ต้นเดือนได้เลย